อะจากนักร้องหนุ่มมาเซอร์มาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งดอกย่ากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ตายอรไทยตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพี่ตาย
ใกล้จะมาถึงทุกทีแล้วนะคะและเร็วเร็วนี้ค่ะ
พี่ตายยังยกกระเช้าไปสวัสดีเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่ง
อย่างพี่ก๊อตจักรพันธ์อีกด้วยเพื่อขอเคล็ดลับคำแนะนำในการโชว์นะคะ
ซึ่งวันที่สาวตายเดินสายมาโปรโมทคอนเสิร์ตที่ไทยรัฐทีวี
ยังแอบกระซิบมานะคะว่าดีไม่ดีเนี่ย
อาจจะชวนหนุ่มก๊อตไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษบนเวทีก็เป็นได้ค่ะ
เองก็เคยแบบห่วงงานกับพี่ก๊อตมากแต่แบบอ่า
เป็นเป็นน้องใหม่ตอนนั้นตอนเขาวงการแล้วพี่ก้อยก็แบบ
แฟนเพลงของเพิ่นก็เลยคิดว่าคอนเสิร์ตเทื่อนี้ก็
สวัสดีขอคำแนะนำ แล้วอ้ายก๊อตสิมาขึ้นค

เพราะว่าเหลือจำนวนจำกัดแล้ว
ว่านี่จีบทำงานนะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้จีบมาเป็นแฟนใช่ไหม

ปิดท้ายลูกทุ่งสาวยังอวดลูกคอค่ะ
ซิงเกิ้ลใหม่พร้อมกับท่าเต้นน่ารักนะคะ
และย้ำว่ายังจองบัตรคอนเสิร์ตดอกย่ากลางเมืองใหญ่ได้

ปกติเนี่ยนะไม่ค่อยได้เห็นพี่ตายได้เต้นได้อะไรสักเท่าไหร่
จะได้ยินเสียงแบบโชว์ลูกคอเป็นส่วนใหญ่
เพลงผู้บ่าวนินจาไปดูซิส่องมาไม่เจอขาอ่อนตายอรไทยเหมือนเดิม